ใช่หยุดวิ่งหยุดนั่งวินหยุดสร้างภาพสักพักหนึ่งก่อนได้ไหม
แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังสักที

เขาก็ไปดูว่าไอ้โปรเจกต์ไหนที่เขายังทำไม่เสร็จอยู่

ในการปฏิบัติแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังเถอะครับ

พอฝนตกเนี่ยคุณชาติชาติเขาลงพื้นที่ไปที่
ศูนย์ควบคุมระบบน้ำท่วมดินแดงห้วยขวางรัชดาอโศกแล้วก็สุขุมวิทย์
สำรวจความเดือดร้อนของประชาชน
ก็มีการขึ้นรถตรวจสอบที่ประชาสงเคราะห์
ใกล้กับจุดสวนควบคุมระบบน้ำท่วม

เขาก็เลยทยอยไปในจุดที่ใกล้สุด

ดินแดงห้วยขวางรัชดาอโศกสุขุมวิทย์
ก็หนักหนักมากเหมือนกัน
แล้วก็ลงพื้นที่ไปที่สุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ
ตรงนั้นได้รับรายงานมาว่ามีน้ำท่วมสูง

ก็เห็นประชาชนเนี่ยเดินลุยน้ำเดินเท้ากันเนี่ยค่ะ

บอกก็มีการทักทายพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ย

แล้วก็สัญญาว่าจะพยายามแก้ไขให้ได้เร็วที่สุด

คุณมดดำคะขอร้องทำหน้าที่สื่อมวลชนนิดนึงค่ะ
สื่อมวลชนอะไรคะ มีอะไร
ต้องออกหน้ารับแทนขนาดนั้นก็ได้
คุณมดดำพูดดีมากให้คะแนนสามร้อยคะแนนค่ะ

ขยะในบ้านเยอะขนาดไหน
แล้วทุกวันอะเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อคืนนี้

ทุกคนก็เอาขยะมาวางไว้หน้าบ้าน
ถูกต้องไหมแล้วมันก็ลอย
เพราะเขารอตอนเช้ารถขยะมาเก็บ
แต่มันมีที่พอน้ำท่วมค่ะถังขยะถังขยะล้ม
ถังขยะมันลอยแล้วก็ล้มแล้วขยะก็ไหลออกมาก็มี

ใช่เขาบอกว่าก็จะอวยอะค่ะ

จะไปอวยทำไม ถึงแม้น้ำท่วม จะถึง จะถึง หลังคาก็ จะอวย หมายถึงว่าเขาเขียนคุณผู้ชมเขียนอ๋อคุณผู้ชมเขียนแบบ นี้ เออคุณผู้ ชมเขียนว่าแบบนี้ คุณมดดำสตอมากเลยค่ะ คุณมดดำ สตอมากเลยค่ะบอกไง อืม น้องมดดำพูดดีมาก อะไรนะ อุ้ย ซอ ซอ ไม่ถ้าสมมติ
ชาพาพาไปมูฉันจะไปมูกับชัชชาติเลยล่ะ เดี๋ยวต้องมีคนทำมีมแบบชัชชาติหยุดพายุออกมาแน่ หยุด พายุอะให้ชัชชาติหยุดพายุสิเอ้า ดาว อืม บอกนี่
ยังไม่รู้เลยพายุจะเข้ามาเมื่อไหร่ เขาบอกว่าที่

พวกคุณก็ดูเป็นสีพาร์ทเทลกันมากนะคะ

อุ้ยตาย อ้าว เออ

ต้องช่วยกันนะคะเรื่องขยะเป็นหน้าที่ของทุกคนค่ะ

คิดถึงโง่เลยแบบปูนอะ

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
ข้อมูลล่ะ